เจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งติดตามกลุ่มคนร้ายนะครับที่ปะทะกับเจ้าหน้าที่เมื่อ
เช้านี้เชื่อว่าจะอาศัยความชำนาญในพื้นที่ไปกบดานที่บ้านแนวร่วม
ในขณะที่คนร้ายสองในสี่คนที่เสียชีวิตมีหลักฐานชัดเจนนะครับว่า
ร่วมกันบุกยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้องเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
พันเอกยุทธนามเพชรม่วงรองโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
จนเสียชีวิต สี่ คน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตอีกหนึ่งนาย
ทลายที่พักชั่วคราวและยึดอาวุธปืนสงครามบนเทือกเขา
หลังหมู่บ้านไอกรอสอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับว่า
คนร้ายสองในสี่คนที่เสียชีวิตคือนายลุกมันลาเต๊ะบือริงและนายบือราเฮงอาแวมะ
ทั้งสองคนมีหลักฐานชัดเจนว่าได้ร่วมกันบุกยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้อง
เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
โดยเฉพาะนายลุกมันเป็นหนึ่งในสองคนร้ายที่ประกบยิงอาสาสมัครทหารพรานชัยสิทธิ์มาลัย
สังกัดกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด เสียชีวิตที่อำเภอเจาะไอร้องเมื่อปีที่แล้ว
ส่วนคนร้ายอีกสองคนเจ้าหน้าที่เตรียมตรวจสอบกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับแฟ้มคดีความมั่นคงว่าคือใครและเคยก่อเหตุที่ใดบ้าง
เมืองต้นเชื่อนะครับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องและรู้เห็นกับกลุ่มคนร้าย
ที่ยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้อง
ส่วนปืนที่ยึดได้ สี่ กระบอกนะครับก็จะตรวจสอบว่าเป็นปืนที่คนร้ายปล้นมาจากกองพันพัฒนาที่ สี่
ค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หรือไม่
ขณะที่พลโทชินวัฒน์แม้นเดชรองแม่ทัพภาคสี่ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่
ขยายผลและติดตามกลุ่มคนร้ายอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะตามหมู่บ้านสีแดงที่มีสมาชิกแนวร่วมอาศัยอยู่
เพราะเชื่อว่าคนร้ายจะอาศัยความชำนาญพื้นที่
กบด่านที่บ้านแนวร่วมหลังใดหลังหนึ่ง
เพื่อปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บจากการปะทะ
พร้อมสั่งการให้ดูแลทหารที่เสียชีวิตในหน้าที่อย่างสมเกียรติ
ส่วนกรณีการเดินทางขึ้นไปตรวจสอบบนเทือกเขาจุดเกิดเหตุ
ต้องรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าเคลียร์พื้นที่อย่างละเอียด
เพื่อความปลอดภัยของชุดนิติวิทยาศาสตร์
และชุดอื่นๆที่จะเดินทางไปเก็บรวบรวมประจักษ์พยานหลักฐานครับ